ช่วงนี้หลายคนก็บ่นเหมือนกันว่าค่าไฟยังคงแพงเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับแต่แววมาว่าเหมือนจะมีข่าวดีว่าค่าไฟงวดเดือนกัน
คุณกุฤษสมบัติสิรินะครับประหลัดกระทรวงพลังงานท่านก็บอกว่า
แล้วก็เป็นปัจจัยบวกครับทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าลดต่ำลง
อันนี้เป็นหน่วยในการซื้อขายกันนะครับนะฮะแล้วก็ทำให้การผลิต
ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามเป้าหมาย
ก็ทำให้ค่าไฟงวดสุดท้ายของปีก็คือกันยาต่อเนื่องไปถึงธันวาคม
จะลดลงได้ประมาณเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยจากเดิมที่เราจ่ายค่าไฟกัน
ปัจจุบันนะครับ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยนะฮะส่วนในทางในการต่ออายุ
มาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
เดี๋ยวต้องรอรัฐบาลใหม่เข้ามาก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่ต่อ
จะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลจะปรับขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ด บาทต่อลิตรทันที
และปัจจุบันอยู่ที่สามสิบสองบาทต่อลิตรนะครับ
ซึ่งระหว่างนี้ก็คงต้องพิจารณาว่ากองทุนน้ำมัน
สามารถเอามาช่วยทรัพย์ได้อย่างไร
ช่วยเหลือไม่ให้มีผลกระทบกับคนที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ

เป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างกิจการ

ตอนนี้ยังคงต้องรอความชัดเจนของนโยบาย
แล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบนโยบายต่อให้กับรัฐบาลใหม่พิจารณาทันที
ว่าจะดำเนินการเรื่องของการปรับโครงสร้างเรื่องของพลังงานในประเทศอย่างไรนะครับ